สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ครับผมจะมาต้อนเป็ดไล่ทุ่งครับคุณผู้ชมที่เห็นข้างหลังอยู่นี้นะครับเป็นเป็ดไล่ทุ่งกว่า สองพัน ตัวน่าสนใจเลยทีเดียวครับถ้าสนใจแบบนี้แล้วตามผมมาเลยครับ วันนี้ผมมาที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมที่นี่มีการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งฝูงใหญ่ครับทุกๆเช้าก็จะออกไข่ประมาณเจ็ดร้อยฟอง
เก็บไข่เยอะขนาดนี้งานหนักไม่ใช่เล่นเลยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เป็ดเขาร้องหิวแล้วครับหิวแล้วครับแล้วครับ ผมต้องปล่อยเป็ดลงไปหาอะไรทานแล้วนะครับไปครับน้องเป็ด ฮ่าเดินออกมาแล้ว เออคุณผู้ชมไม่สนุกเหมือนกันนะเนี่ย ปล่อยเป็ดไล่ทุ่งลงนาแล้วได้เวลาไปตามหาเจ้าของเป็ดฝูงนี้เพื่อพูดคุยเรื่องการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกันแล้วแหละครับ
กับคุณอ๊อฟเจ้าของฟาร์มเป็ดโชคอำนวยครับ อันนี้คือเป็นทุ่งของใครครับคุณอ๊อฟครับ ทุ่งของชาวนาในพื้นที่บางเลนนะครับไม่ใช่ของเราครับ ถ้าสมมุติว่าน้องเป็ดเขากินอาหารจนหมดแล้วอย่างเงี้ยเราเราต้องเปลี่ยนไหมฮะ เปลี่ยนทุกกี่วันหรือว่ากี่สัปดาห์ครับคุณอ๊อฟครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่อาหารตามนาครับส่วนมากก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับแต่แต่ละที่หนึ่ง ทุ่งนาที่เป็ดลงไปหากินและที่ดินที่ล้อมรั้วทำเล้าให้เป็ดไม่ได้เป็นของคุณอ๊อฟแต่อย่างใดนะครับแล้ว
ยเงินเช่าอีกด้วยครับ อาศัยการพูดคุยเจรจา ขอเอาเป็ดมาเลี้ยงสัก สองถึงสาม วัน โดยแบ่งไข่เป็ดให้นิดหน่อย เป็นสินน้ำใจ ส่วนฝูงเป็ดก็จะช่วยกันกำจัดปูและหอยศัตรูร้ายของต้นข้าวให้กับเจ้าของทุ่งนานั่นเองแหละครับ เป็ดไข่อย่างนี้เขามีอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ แล้วอย่างที่เราเลี้ยงนี่ปนเลยไหมฮะว่าตัวผู้กับตัวเมียหรือว่าแยก อ๋อคุณผู้ชมครับที่นี่ สองพัน ตัว ประมาณสองปีครับ ไม่ปนครับแยกแยกแยกตัวเมียกับตัวผู้ครับ
ว่าเยอะแล้วแต่คุณอ๊อฟตรงนู้นมีกี่ตัวนะฮะ หกพัน ตัวครับจะเยอะขนาดไหนตามผมมาดูครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับที่เห็นสีแบบนี้คุณอ๊อฟครับมันคือพันธุ์อะไรอะ ฮะ หกพันกว่าตัวครับ พัน กากีครับมันเป็นเป็ดที่เลี้ยงง่ายทนทานต่อโรคครับ แล้วอย่างที่เห็นข้างหลังนี้ยังตัวน้อยๆอยู่เลยครับคุณอ๊อฟนี่อายุประมาณ เท่าไหร่อายุสองเดือนเดี๋ยวผมไปปลดประตู สอง เดือนครับ

ที่นี่เนี่ยมีเป็ดกว่า แปดพัน ตัวเลยนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สาม โซน โซนนู้นคือโซนเอาไว้ไข่ โซนนี้ก็เป็นกลางวันนะครับ ก็เป็ดก็เดินไปเรื่อย แล้วก็จะมีตรงเนี้ยเขาจะให้เป็นอาหารเม็ดครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เราต้องมีโซนที่ให้เขาไปเล่นน้ำด้วยครับ เห็นไหมฮะ คุณออฟครับ เป็ดในฟาร์มเนี่ยมันต่างจากเป็ดที่เลี้ยงไร่ทุ่งเมื่อเช้านี้ยังไงบ้างฮะ เป็ดในฟาร์มคือเราจะให้เขากินอาหารเม็ดอาหารสำเร็จรูปเลยครับ
ต้องยุ่งยากไล่เข้าตอนเข้าตอนออกครับ
แล้วอย่างนี้อาหารสำเร็จรูปกับอาหารที่ได้จากธรรมชาติอันไหนมันดีกว่ากัน
อาหารสำเร็จรูปถ้าคุณภาพจะดีกว่าครับ
วันนี้พามาชมการเลี้ยงเป็ดฝูงใหญ่ทั้งเป็ดไล่ทุ่งและเป็ดในโรงเรือน
แต่ละแบบก็มีข้อดีแตกต่างกันไป
ถนัดแบบไหนก็ลองเอาเทคนิคของคุณอ๊อฟไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ
ครั้งหน้าสะบัดทั่วไทยจะพาไปที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุก
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง